เรื่องของ เรื่อง คือมันลือกันมาสักระยะแหละว่าพี่ชอตสายทิพย์เนี่ยนะฮะเจ็บไปหมดเลย
เตรียมสยายปีกไปทำละครป้อนช่องใหญ่อย่างช่อง
ล่าสุดก็พี่ชอตก็ได้โพสต์ภาพคู่กับผู้บริหารอย่างคุณดิวปิ่นกมล
งานนี้ทำเอาแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์กัน เพียบ นี่ ไง
ส่วนงานละครเรื่องแรกพี่ชอตเนี่ยบนหน้าจอช่องสามจะมาจริงหรือเปล่านั้น

ใครเป็นพระเอกนางเอกก็ลองติดตามความชัดเจนอีกทีหนึ่ง

ถนนเนี่ย อีหนุ่ม มันเป็นแว้งกัดยังไม่จบ
ฉันเล่าข่าวพี่ชอต

เออนั่นแหละเห็นแต่นางก็ไปทำช่องแปดด้วย

เอออมริน อมริน ทะเลแปล
สมมุติไปทำช่องแปดก็ไปคือตัวนี้พี่ชอตทำทุกช่อง
ไปประชุมอะ ทำไม่ลง ช่องอื่น ก็ไม่รู้ ยัง ยังไม่ได้พูดอย่างชัดเจนอะก็ไม่ไม่เขามีรูปออกมาแล้วนี่ ไม่แต่ว่าช่องแปดตอนนี้เขาก็ยังไม่ได้ออกมา พูดชัดเจนยังไม่ได้พูด ชัดเจน อะคุณแม่พูดไปก่อนอีกละ ใช่ก็ เห็นว่ามีมีคนพูดใช่ ไหม ว่าไปทำ เขา มีรูปออกมาแล้วนี่ ยังไม่ไปทำไปแล้วไม่ใช่เหรอช่องแปดยังเหรอ อ้าว ใครวะ ยังยังแต่ กำลัง จะเหมือน มีข่าวออกมา ยัง เท่ากับเขา ก็ทำหมดอะ ช่อง จี เอ็ม เอ็ม ครึ่งหลังก็ของเขาหมดนะแต่ แต่ไม่แน่เขาอาจจะอยากได้ความแซ่บหรือเปล่าเพราะ เพราะพี่ชอตพี่ชอตแซ่บไง ช่องแปดคืออาร์เอสใช่
แต่ถามว่าละครของพี่ชอตถ้าไปอยู่ช่องสามมันจะต้องปรับเปลี่ยนอะไรเยอะหรือเปล่าคุณแม่
เพราะว่าบางทีมาตรฐานช่อง จริงบอกพี่ชอตเดี๋ยวไปทำช่องเจ็ดด้วย
เหลือเหลือช่องเจ็ดทำไม โทรเลยเหรอ เออ ไม่แล้วบอกให้เอาผมไปเล่นด้วย
อะไร โอ๊ยหนุ่ม จะ บอกให้ นะนางนั่งดูรายการข่าวใส่ไข่ทุกวันเธอรู้ไหม นั่นนั่นแน่ปากดี
อยากจะบอกคุณชอตว่ายังไงอะ เอาผมไม่เล่นด้วยผมพูดตั้งนานแล้ว
ฉันวีดีโอคอลหานางไหม ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเวลาจะหมดอยู่แล้วป่ะ
ซีนเขาแรงนะละครพี่ชอตทำได้เลยนางดูรายการข่าวใส่ไข่ทุกวัน
จริง เออพี่ชอตนางดูข่าวใส่ไข่ทุกวันอืม เหมือนพี่เบิร์ตกับพี่นกน้อยก็ดู